ถามคุณชนะดูก่อนว่าเมนูวันนี้ของคุณเนี่ยคืออะไรคะ?
โอ้โหหิวแล้วครับวันนี้ผมมีเมนูหวานนะ
แบบว่าเป็นของหวานมาฝากครับ
สองสาวคุณนัทธนันน้องใบตองรวมไปถึงคุณผู้ชม
ตามผมมาไปที่บ้านผมพิศนุโลกไปทานเครปแสนอร่อยครับ
ร้านนี้เลยครับแป้งเครปหอมที่ร้านเครปร้อยไส้ใยหมูอ้วน
ชื่ออย่างกับหนังเกาหลีไง
นี่ร้านนี้ครับเขาตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับสิบสี่ ถนนจ่านกร้อง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกครับ
ร้านนี้เป็นร้านเครปสุดเลิศที่คนแถวนั้นบอกกันว่าอร่อยเลิศ

เนื่องจากร้านแห่งนี้นะครับมีแป้งที่กรอบอร่อย
มีไส้ให้เลือกเยอะมากมายครับ
ร้านแห่งนี้นะครับเป็นของนายกิติทัศน์ชาวบ้านเกาะอายุยี่สิบห้าปี
และอีกคนครับนางสาวชุติมานามตาแสนอายุยี่สิบแปดปี
คือทางด้านนายกิติทัศน์บอกว่าแต่ก่อนตัวเขาเป็นพนักงานประจำร้านขายยาแห่งหนึ่ง
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับตัดสินใจเลยลาออกจากงาน
มาเปิดร้านเครปที่บ้านเกิดครับกับพิศนุโลกนั่นแหละ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยได้เรียนสูตรการทำเครปมาจากคนรู้จักอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เปิดขายได้สองวันปรากฏว่าโอ้โหลูกค้ามากันเยอะจริง
แล้วก็มามากมายหลายช่วงอายุเรียกได้ว่ามากันวันแรก
ทำเครปแทบไม่ทันพลิกไปพลิกมาเรียกได้ว่าจนมือเป็นตะคิวเลยครับ
ทางร้านนะครับเขาบอกว่ามีแป้งเครปให้เลือกสองแบบ
คือแป้งชาโคกับแป้งวานิลาขายเนี่ยราคาชิ้นละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อแผ่น
ราคาถูกด้วยนะแล้วแถมอร่อยอีกต่างหากจะไม่ติดใจได้อย่างไร
เอางี้ใครอยู่พิษณุโลกอยากไปลองร้านเคฟร้อยไส้ยายหมูอ้วนฮัชชาฮัชชา อะ
ไปกันได้นะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
เพื่อโทรไปสอบถามเส้นทางนะครับ